หนึ่งกำลังใจที่ส่งไปให้ผู้กำกับมากฝีมือ

หลังจากที่พี่อ๊อฟเขาป่วยถูกหามตัว
เพราะว่ามีอาการเส้นเลือดในสมองตีบนั่นเอง
วันนี้ค่ะทีมแพทย์พร้อมกับครอบครัววชิระบรรจงนะคะ
ได้มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการครั้งแรก
นับตั้งแต่ถูกหามตัวส่งโรงพยาบาลเลยนะคะ
โดยรวมอาการของพี่อ๊อฟดีขึ้นตามลำดับค่ะ
แล้วก็อยู่ระหว่างการทำกายภาพบำบัด
เพื่อที่จะเร่งฟื้นฟูสภาพร่างกายนะคะ
ขณะที่ครอบครัววัชิระบรรจงเองก็ขอเป็นตัวแทนพี่อ๊อฟ
ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เลย
แล้วก็เชื่อว่ากำลังใจดีจากทุกคนนี่แหละค่ะ
ที่ช่วยให้พี่อ๊อฟดีวันดีคืนนั่นเอง
นี้จะต้องมีการพักผ่อนซึ่งเราให้พักผ่อนเต็มที่ เราควบคุมความดัน นะฮะในระยะต่อมาระยะกลางเนี่ย เรา เพิ่มความเข้มข้นในการควบคุมความดัน เราเริ่มทำกายภาพในการฝึกพูด ในการกลืน ซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ย
สิ่งที่เราพบเนี่ย เป็นที่น่าพอใจ
เพราะเราเห็นการพัฒนาดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง

ก็คือคิดวันนี้ที่คุณจะทำตัวเองให้มันแข็งแรง

คุณไม่สามารถที่จะออกไปทำงานได้แน่นอน

เพราะว่าอ๊อฟเป็นคนที่อยู่กับงานมาทั้งชีวิต
แต่การกำหนดเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับสภาพ

โอ้โหต้องบอกว่าพี่อ๊อฟเนี่ยใจมาเต็มร้อยเลยคุณผู้ชม

เป็นภาพที่ทำให้แฟนใจชื้นขึ้นมามากเลยค่ะ
ทีมงานบอกกับเราว่าพี่อ๊อฟเป็นคนเขียนด้วยตัวเองนะคะ
ใช้เวลาเขียนประมาณสองนาทีเท่านั้นเอง

เพื่อที่จะขอบคุณแฟนที่ส่งกำลังใจไปให้อาการป่วยของพี่อ๊อฟให้ดีขึ้น
ใครที่คิดถึงผลงานของพี่อ๊อฟพงพัฒน์นะคะ
อดใจรอกันอีกหน่อยเพราะว่าพี่อ๊อฟบอกแล้วว่า

ต้องตอนนี้ก็อาการดีขึ้นตามลำดับค่ะ

ก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งไปให้พี่อ๊อฟจริงนะ
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการทำกายภาพบำบัดด้วย
เชื่อว่าอีกไม่นานเดี๋ยวพี่อ๊อฟจะกลับมาเหมือนเดิมแล้วแข็งแรง
ผ่านไปเพียงแค่ไม่กี่วันนะ
ยังสามารถเขียนตัวหนังสือออกมาได้ขนาดนี้

แต่เขียนรู้เรื่อง วาดรูปตัวเองออกมาด้วยอะ

คือพูดได้เป็นประโยคยาวขึ้นแล้วด้วยสื่อสารได้แล้วด้วยนะคะคุณผู้ชม
ยังไงก็ร่วมส่งกำลังใจให้กับพี่อ๊อฟผ่านทางไลน์ไทยรัฐของเราก็ได้เนาะ